ลับระหว่างพระกับศรีกา

ขอดูหน้าอกแล้วบอกว่ามีบ้านมีรถมีเงินพร้อมจะเปย์

เขากลัวว่าพระจะหอบเงินวัดหนีครับ

จะมานอนด้วยเหรอ

ที่นอนไม่ดีหรอกที่นอนมันแข็งแข็งมันไม่ดีหรอก
นี่อันนี้อันนี้แค่ช็อตที่นอนนะ

ฉะนั้นนี่เป็นแค่คลิปเบื้องต้นเท่านั้นที่ชาวบ้านเอามาให้นักข่าวดูครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้

เป็นชาวตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีให้ข้อมูลบอกว่า
นางสาวจอยเนี่ยอายุสามสิบเป็นคนชนบุรีนะ
เขาก็คือนายแมนนับถือคุณจอยเป็นพี่สาว
เคยทำงานด้วยกันแล้วก็สนิทสนมกัน
ถูกพระชาติเป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
อายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีเป็นเจ้าอาวาสนะครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งนะครับ
อยู่ที่ตะบนนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่แหละ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมผมไม่ได้บอกนะนะครับ
คุณแมนเขาบอก คุณแมนเล่าต่อบอกว่า ค่ะ
เขาทำงานฟรีแลนซ์นะครับแล้วชอบทำบุญช่วยเหลือวัด
เมษายนที่ผ่านมามีพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งทักเข้ามา
อยากจะขอบริจาคน้ำดื่มเขาก็ตกลงจะร่วมทำบุญด้วย
ก็คุยกันเรื่อยมาเจ็ดเมษายนมีรุ่นพี่ผู้หญิงที่สนิทกันเนี่ย
ทักมาขอความช่วยเหลือบอกว่า พระทักมาจีบอะแมน
ทักมาจีบทางเฟซบุ๊กพูดคุยแบบชู้สาวขอดูหน้าอก
บอกมีรถมีบ้านหลงรักศรีกาคนนี้ บอกว่าจะสึกออกมาอยู่ด้วยนะ
พี่สาวก็โอ้โหมันจะบาปไหมเนี่ยแมนปรึกษาแมน
แล้วระบุด้วยนะว่าสิบสามเนี่ยเดี๋ยวจะศึกออกมา
คือท่านบอกว่าที่บวชนะบวชแค่แก้บนเท่านั้นนะครับ
นายแมนเล่าต่อบอกว่าที่เป็นห่วงก็คือพระบอกว่า
จะขอทำบุญเทปูนหล่อพระพุทธรูปปังสมาธินะครับ
องค์ที่สามสิบสองเมษายนนี้ แล้วใช้บัญชีส่วนตัวในการเปิดรับบริจาคครับ
แล้วบอกกับพี่สาวบอกว่าจะศึกสิบสามเมษายนเลย
แล้วจะไปหาไปอยู่ด้วยกันเขาก็กลัวว่าพระท่านเนี่ย
หอบเงินวัดหนีก็เลยต้องออกมาเปิดโปรงเรื่องราวนี้ซะก่อน
คุณผู้ชมครับพระที่ถูกกล่าวหานะครับ
ว่าท่านถูกกล่าวหาเปิดเผยบอกว่าบวชมาสิบห้าพรรษา
มีลูกศิษย์เยอะเลยแต่ไม่เคยมีลูกศิษย์อยู่แถวชนบุรี
แล้วไม่รู้จักกับผู้หญิงในคลิปไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิง
ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ใครแต่งเรื่องที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย
เพราะวันที่สิบสองเมษายนนี้จะหล่อพระอยู่แล้ว

ซึ่งเงินเนี่ยนะครับเป็นเงินวัดทุกบาท
วัยยาวัชกรกรรมการวัดเขาเป็นคนดูแล
เรื่องศึกเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เรื่องนี้ก็คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ

เรื่องนี้เจ้าอาวาสกับศรีกาส่วน